เป็น สัปดาห์ หน้าขณะ เดียวกัน ที่ สภา ครับก็ มีความเห็นออก มาในเรื่อง นี้นะครับนโยบายการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่านดิจิทัล วอลเล็ต จะ ทำหน้าที่
ยกตัวอย่างครับคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์นะครับสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์นะฮะ
คุณจุลินเนี่ยมีอีกตำแหน่งนะครับคือตอนนี้เป็นประธานที่ปรึกษาคณะกรรมธิการ
การพัฒนาเศรษฐกิจของสภาผู้แทนนะครับบอกว่าเป็นสิทธิ์ของรัฐบาลครับ
จะดำเนินการโครงการนี้เนี่ยแต่ว่าต้องมีความรับผิดชอบนะฮะ
ไม่มีสิทธิ์เอาเงินของคนไทยไปทำในสิ่งที่ก่อความเสียหายต่อบ้านเมือง
ที่จะติดตามสอบถามแทนประชาชนก็คือว่ารัฐบาลเนี่ย
จะดำเนินการอย่างไร จะเอาเงินจากไหนหากไม่กู้
ตอนนี้ยังคลุมเคลือไม่มีความชัดเจนทั้งทั้งที่ควรจะต้องชัดเจนตั้งแต่วันที่หาเสียง
ส่วนความกังวลว่าหากแจกด้วยเงินดิจิทัลนั้นจะมีการเอื้อต่อผู้ทำธุรกิจด้านดิจิทัล
เกิดการฟอกเงินหรือเปล่าคุณจุรินบอกว่ายังไม่ขอวิจารณ์
เพราะว่าตอนนี้เอาจริงตัวนโยบายก็ยังไม่มีความชัดเจน
แต่เป็นสิทธิ์ของคนไทยที่จะตั้งคำถามนะครับในฐานะที่เป็นเจ้าของเงินร่วมกันครับ
ต้น นะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทำไมมันมืดมืดดำดำคลุมคลุมเครือเครือ ไม่มีความชัดเจนจนวันนี้เป็นไปได้ยังไงในเมื่อเป็นนโยบายหาเสียง ถ้าเป็นนโยบายหาเสียงที่สำคัญเนี่ยมันต้องชัดเจนมาตั้งแต่วันหาเสียงแล้วว่าจะทำยังไงแต่นี่กลายเป็นว่า มาเริ่มต้นนับหนึ่งกันหลังจากเป็นรัฐบาล
แล้วเป็นรัฐบาลแล้วก็นับหนึ่งจนเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่นับ หนึ่งจุดหนึ่ง
คือยังไม่มีความชัดเจนใดๆเกิดขึ้น
นี่ครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นความเห็นของคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์นะครับ
สสบัญชีรายชื่อประชาธิปัตย์แล้วก็วันนี้ที่สภาเองเนี่ยมีการคุยเรื่องนี้ครับ
บอกว่ามีตัวแทนเป็นผู้ช่วยผู้ว่าแบงค์ชาตินะครับคุณดารณีแซ่จู
แล้วก็มีตัวแทนจากทางกระทรวงการคลังมีตัวแทนจากปปชมาให้ข้อมูลนะครับ
โดยทางคุณดารณีซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนั้น
บอกว่าในมุมมองของแบงค์ชาติเห็นว่าช่วงครึ่งแรกของปีหน้าครับ
มีความจำเป็นไม่มากนะที่ต้องกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านดิจิทัลวอลเล็ต
มันมีแนวโน้มขยายตัวสูงอยู่แล้วตลาดแรงงานฟื้นตัวต่อเนื่อง
ก็เลยอาจจะไม่ได้ส่งผลต่อระบบเศรษฐกิจมากแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ขณะที่สสบัญชีรายชื่อก้าวไกลนะครับเปิดเผยหลังการประชุมคือเป็นการประชุมของกรรมาธิการพัฒนาการเศรษฐกิจของสภาผู้แทนนะครับ
โดยบอกว่าผู้แทนจากกระทรวงการคลังยังไม่สามารถให้รายละเอียดที่ชัดเจนบอกว่าอยู่ในระหว่างการหารือ
ส่วนเรื่องงบจะเอามาจากไหนก็บอกแค่ว่าจะคำนึงถึงวินัยการคลังโดยไม่ได้ระบุแหล่งที่มาให้ชัดเจน
ส่วนที่กระทรวงการคลังครับอย่างที่ผมเกริ่นไปตอนต้นนะครับคุณผู้ชมครับเดิมทีเนี่ยจะมีการประชุมนัดที่สอง
คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ในฐานะประธานอนุกรรมการก็ชี้แจงบอกว่าที่ต้องเลื่อนเพราะว่าบางหน่วยงานยังไม่พร้อมครับ
บางประเด็นยังไม่ได้ข้อสรุปไม่เกี่ยวกับเรื่องของเสียงวิจารณ์เดี๋ยวจะนัดกันใหม่ในช่วงสัปดาห์หน้านะครับการกู้เงิน กู้เงิน
จากออมสินเพื่อนำมาใช้เนี่ยคุณจุลพันธ์ก็บอกว่ายังไม่เคยมีการพูดคุยประเด็นนี้นะครับไม่ได้ยืนยันว่าการกู้แบงก์ออมสินเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวเลือกไหม
เพราะว่าแหล่งที่มาของเงินนั้นไม่ได้มีเพียงตัวเลือกเดียวแต่ว่าในส่วนของการเริ่มนโยบายเนี่ยก็ตั้งเป้าเอาไว้หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเหมือนเดิมนะฮะมีเสียงทางรัฐมนตรีช่วยคลัง
มันอาจจะไม่ใช่ทางเลือกใดทางเลือกหนึ่งก็ได้ครับ มันอาจจะเป็นทางเลือกที่ซึ่งผสมผสาน นะครับอันนี้อันนี้เราก็ต้องรอดูข้อสรุปจากทางส่วนงานครับ
เรื่องกู้ออมสินก็เป็นหนึ่งทางเลือกที่มองไว้
ไม่ได้พูดถึงออมสินนะครับพูดถึง เราเราพูดถึงตัวเลือกมันมีให้กับรัฐบาลสุดท้ายจะเป็นอย่างไรรอฟังดีกว่าครับ
หากมันไม่ทันหนึ่งกุมภาพันธ์จริงๆก็เลื่อน ผมก็พร้อมจะไปบอกท่านนายกรัฐมนตรีครับก็ก็ต้องบอกด้วยข้อเท็จจริงแค่นั้นเองครับ